ดูพวกแก๊งเงินกู้นอกระบบกันบ้างนะฮะ
คือถ้าเป็นสมัยนี้มันก็บุกถึงโทรศัพท์มือถือเรา
หรือไม่คือถ้าเราอยากจะกู้เขาจริง
มันก็มีให้ดูตามสื่อออนไลน์

มีรถกระบะครับไปโปรยใบปิว
นะฮะนี่ นี่โอ้อย่างนี้เลยเหรอฮะ

จะไปเก็บกันเขารีบกลับบ้านหรือไงเนี่ย
เออนะครับไม่ใช้วิธีแปะตามเสา ไฟ ไม่แปะ ด้วย

นำคลิปรถกระบะคันนี้นะครับขับโปรยนามบัตรกู้เงินด่วนนะครับไปตลอดทางเลยนะฮะในชุม
ถนนโคกสูงถนนทางรถไฟถนนเส้นเทศบาล
ถนนนิเวศรัฐแล้วก็บริเวณตลาดนะครับ
ที่บัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ สิบโมงเช้าของเมื่อวานนี้ฮะ
ตอนแรกก็โปรยทีละใบทีละใบ
ไปมาจะรีบไปหรือเปล่าไม่รู้

เออโปรยเป็นปึกเลยปลิวว่อนไปทั้งถนนฮะ
ชาวบ้านที่เห็นก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
การกระทำแบบนี้มันทำให้บ้านเมืองสกปรก
ชาวเน็ตมองว่าถนนสาธารณะไม่ใช่ถังขยะ
ที่จะเอากระดาษมาโปรยแบบนี้นะครับ
นี่คือนำบัตรนี่เอามาให้ดูหน้าจอชัด
นี่ที่โปรยลงมาเป็นแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรไปสอบถาม
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
ท่านก็ให้ความรู้ทางกฎหมายบอกว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิด
ตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ของบ้านเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อย

นอกจากนี้ยังมีความผิดฐานปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย
พันธบทเอกทัชพลส่องแสง
ท่านผู้กำกับการสภ.บัวใหญ่นะครับ
บอกว่าขณะนี้นะครับทราบตัวคนขับรถกระบะในคลิปแล้วนะครับ

กบนะครับเป็นคนแกล้งสนามนางที่โคราชนั่นแหละนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวมาพบพนักงานสอบสวนครับ
ทะบงทะเบียนก็เห็นชัดเชียวนะคะ อ่า